อนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง โอ้โห มันใหญ่
ขนาดนี้เนี่ย
อืม ใจเย็นใจ

คิดถึงแต่ตาวัน
คุณผู้ชมครับ
โอ้โหพึ่งใหญ่จริงจะมาเก็บน้ำพึ่งซะหน่อยนี่ออกทำงานแต่เช้าเลย
ช่วงนี้เนี่ยนะครับจะทำงานใครจะออกไปอยู่ใกล้กับต้นมงต้นไม้นอกจากจะต้องระวังพงระวังพึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ในบริเวณที่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรงเนี่ยนะครับ
ต้องระวังดีเกิดจากอะไรจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษเดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่มีผลต่อเมืองไทยของเราครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับถ้าคุณผู้ชมดูบริเวณอ่าวตังเกียก็จะพบว่า
มีลักษณะของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือว่าห่อมฝน
นี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็คาดการณ์ว่าก็จะมีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
ถ้าดูภาพภาพนี้จะพบว่าสีขาวครับคือจุดที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อยู่
นี่คือหย่อมฝนนะครับส่วนสีฟ้านี่คืออากาศเย็นนะครับสีขาวนี่คืออากาศชื้น
แล้วก็มาพร้อมกับกระแสลมแรงนะครับแน่นอนสองอย่างนี้มาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
สิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่า
นี่นะครับเป็นการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
วันนี้เนี่ยนะครับหลักจะอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในบริเวณอ่าวตังเกีย
ซึ่งตอนนี้จะสังเกตว่าในบริเวณรอบของการก่อตัวของหย่อมฝนดังกล่าว
จะมีการดูดฝนเอาฝนอีสานฝนเหนือเข้าสู่ศูนย์กลาง
ดังนั้นในช่วงเช้าครับฝนจะไม่ตกเยอะเท่าไหร่
ของประเทศไทยนี่คือลักษณะการตกของฝนที่จะเจอกัน
ส่วนอุณหภูมิเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นักนะครับ
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาเพราะว่าความชื้นยังเป็นปัจจัยตัวสำคัญนะครับ
ทำให้ในบริเวณประเทศไทยนั้นมีการก่อตัวของความอบอ้าวอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่จะไปอยู่บริเวณปีกตะวันตกสักส่วนใหญ่
จุดที่ใกล้กับบริเวณอ่าวตังเขียก็จะโล่งนะครับ
ส่วนนี้ตอนเย็นครับฝนจะถูกดูดเข้ามารวมกันบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับหรือว่าส่วนที่ติดกับลาวนั่นเอง
ดังนั้น สอง จุดนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนสถานการณ์คลื่นลมจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่า
ลักษณะการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศดังกล่าวเนี่ยนะครับด้วยตำแหน่งที่อยู่
ไม่สามารถที่จะส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นได้มากนักนะครับ
สีเขียวคือคลื่นสูงประมาณ๑๒เมตร
ส่วนสีเหลืองก็ประมาณสองถึงสองจุดห้าเมตร
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าบริเวณที่มีคลื่นแรงส่วนใหญ่

แต่ถึงยังไงก็ตามใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องระวังหน่อย
ตอนนี้ครับโอ้โห เหนื่อยเหลือเกินนะครับวิ่งหนีผึ้งมาเนี่ยเดี๋ยว เข้ารังกันหมดหรือยังจะ ต้องสอยลงมา